ภารกิจของนายกรัฐมนตรีหน่อยละกันค่ะ
ไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติ

บรรยากาศเนี่ยอันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยาตอน สิบโมงห้าสิบเก้านาทีตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำ
ว่าด้วยการดำเนินการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
แล้วประเทศไทยก็ได้ให้คำมั่นสัญญาที่สำคัญ
มุ่งมั่นในการบรรลุเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศ
บรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ นะคะ
แล้วก็ส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียน

ซึ่งนายกเศรษฐาก็เน้นย้ำนะ
เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกประเทศทั่วโลก
แล้วไทยเองก็ยังเร่งดำเนินการต่อเนื่อง
ที่จะบรรลุเป้าหมายแล้วก็เอาชนะวิกฤตการณ์ครั้งนี้
ระหนักถึงความยั่งยืนตระหนักถึงสิ่งแวดล้อม

ที่ได้นำเสนอการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็อารยเกษตรในเวที ยู เอ็น
ที่มีปรัชญาต่อเนื่องมาจากเศรษฐกิจพอเพียง

ผู้นำหลายประเทศก็ชื่นชมมา
ต่อไปนี่ดิฉันต้องท้องร้องแน่เลย
ส่องมื้อกลางวันของนายกกันหน่อยค่ะ
ที่ ยู เอ็น เนี่ยทานอะไรบ้างนะ

ทานกระเพราเนื้อไข่ดาว
โอ้ยมีแรงประชุมต่อแล้วค่ะ อันนี้เป็นข้าวกลางวันที่ ยู เอ็น ครับ ใช่ครับ ที่เมืองไทยเรามี ยู เอ็น Global Compact นะคะ

ทานเสร็จต้อง
ชุมต่อแล้วครับ ตอนนี้ต้องพูดต่อด้วย ไม่ได้ประชุมอย่างเดียว ต้องพูดต่อ โอเค อร่อย

นี่แหละค่ะก็โพสต์ภาพการทานอาหารกลางวัน

นี่ไปดูวิวของนิวยอร์กนะคะ
นอกจากนี้นายกก็ให้สัมภาษณ์

กำชับให้รัฐมนตรีลงพื้นที่ไปดูหน่อย

ไม่ให้พืชผลทางการเกษตรเสียหาย

เรื่องแต่งตั้งผบตรน่ะว่าเป็นยังไง

นายกบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เคาะชื่อนะคะ ค่ะ